ว่าจากพระนักเทศชื่อดังนะคะล่าสุดทิศสมปองของเรา
กลายเป็นดาราท่านหนึ่งแล้วจริงอันนี้พูดไม่ผิดนะคะ
อย่างที่เมื่อวานนำเสนอไปเขาไปเล่นหนังค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เป็นพระเอกด้วยค่ะหนังเรื่องนั้นก็คือ
เรื่องหลวงพี่ดีเนาะโอ้เนี่ยค่ะ
คือรับบทเป็นพระนี่แหละค่ะแต่ความปังมันอยู่ตรงที่ว่า
คือหนังเรื่องนี้เคยติดต่อที่สมปองมาตั้งแต่สมัยอยู่ในสมณเพศนะคะ
เลยปฏิเสธไปแล้วหนังก็ถ่ายทำไปอย่างนี้คุณผู้ชม
แต่ปรากฏว่าพระที่มารับบทเนี่ยค่ะก่อนหน้านี้สามรูป
ทยอยมรณภาพไปหมดเนี่ยแหละค่ะท้ายที่สุดอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
ก็ทิศสมปองเล่าให้ฟังค่ะท้ายที่สุดก็วนเวียนมาที่ทิศสมปองนะคะ
ตอนที่ศึกแล้วก็มารับบทพระค่ะคุณผู้ชมส่วนเรื่องค่าตัวค่ะที่สมปองบอกเลยนะคะว่า
ได้เจ็ดหลักหน่อ เยอะนะแถมเรื่องนี้นะคะยังได้ประชันตลกชั้นนำนะคะ เยอะนะ
ทั้งพี่นุ้ยพี่บอลพี่ชูศรีพ่วงด้วยอาชีเสียงหล่อนะคะ
เป็นต่อด้วยใช่แล้วก็อีกมากมายค่ะ
แต่งานนี้พี่ตลกไม่ต้องกลัวนะคะหลายคนบอกว่าโอ้โหทิศสมปองมาแบบนี้
แย่งงานตลกแน่นอน พี่สมปองบอกเลยนะคะว่าโอ้โหไม่ต้องหรอกพี่ยังต้องเรียนรู้วิธีปล่อยมุกอีกเยอะเลยล่ะค่ะ ตอนนี้มีซิทคอมช่องเก้านะครับจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับของทีวีพูอ๋อมีไลฟ์ด้วยครับ
ไลฟ์จันทร์อังคารสามทุ่มถึงห้าทุ่ม มาแบบเนี้ยตลกตายหมดเลย เพราะว่าบุ๊กเราก็เยอะแล้วเนี่ยมันรู้
เรื่องนี้ก็เป็นพระเอกด้วย ไม่ตายหรอกครับผมอะ
ได้เรียนรู้วิชาจากอาจารย์ตลกก่อนบ่ายคลายเครียดเมื่อวาน
มุกเยอะมากผมรู้เลยผมยังแบบขี้ประติ๋วมาก
พี่ชูศรีเชิญยิ้มเนี่ยรู้แค่เส้นเรื่องไหล
พี่นุ้ยไหล พี่บอลไหล โอ้โหอาจารย์เป็ดมานั่งดูเรา เออ ค่ะ
พี่เป็ดเชิญยิ้มพี่โน้ตเชิญยิ้มมานั่งแล้วก็ให้ความเมตตาเรา
ผมว่าไม่ตายครับผมว่าผมได้ความรู้จากท่านแล้วจะพาท่านมีงาน
ถือว่าพี่สมปองเขาก็เป็นดาราหน้าใหม่นะคะ
ตัวเจ็ดหลักไม่ธรรมดานะพี่แจ๊คนะอันนี้อะไรอะเพลงเขาเหรอ?
บทบาทหนึ่งคุณผู้ชมซิงเกิ้ลแรกในชีวิตสมปองเด้อสมปองเพลงฮอตมากคุณผู้ชมนะคะ
ก็ลงยูทูปไปประมาณ สามสี่ วันตอนนี้ยอดวิวติดลมบนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
แพลตฟอร์มแตะล้านวิวหมดค่ะ
โดยที่สมปองบอกนะคะว่าตอนนี้คิดต่อยอดแล้วค่ะ
กว้านซื้อเพลงเก่าของครูเพลงศิลปินดังในอดีต
อย่างพี่ดอนสอนระเบียบเนี่ยค่ะคือรักมากค่ะ
คือพี่ดอนเนี่ยเป็นเจ้าของเพลงเล่าจ๋าน้ำตาน้ำตาจ่าโท
ซึ่งที่สมปองเนี่ยบอกว่าไปซื้อเพลงของพี่ดอนมาแล้วนะคะ

และหากมีโอกาสก็จะไปเยี่ยมพี่ดอนสอนระเบียบด้วยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่ทราบพี่ดอนป่วยหนักหลายปีแล้วด้วยนะคะ

คือตั้งแต่สารภาพตั้งแต่เป็นพระเนี่ยก่อนจะบรรยายผมต้องเปิดเพลงก่อน บิวอารมณ์เล่าจ๋าสมัยพี่พี่ดอนสอนระเบียบยังอยู่ไหมฮะ เห็นว่าท่านไม่สบาย ผมอยากไปผมจะร้องสไตล์ท่านผม ยังอยู่นะคะยังอยู่ค่ะ ค่ะใช่
แล้วเพลงของอาจารย์สุชาติเทียนทองเนี่ยซึ่งซึ่งจะผ่านแม่มนนะครับต้องร้องสไตล์พี่ดอนสอนระเบียบพ่อดอนเรียกพ่อดอนดีกว่าบางๆเดี๋ยวไปเยี่ยมแก เอาให้แกสักสักหมื่นสองหมื่นให้แกได้ คือไม่ใช่เรื่องเงินหรอกแต่ว่าอยากไปเยี่ยม นะคะพูดแล้วก็คิดถึงพี่ดอนเหมือนกันนะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานของทิดสมปองด้วยนะคะ
รับรองว่าปังแน่นอนสมปองด้วยสมปอง